คุณผู้ชมใครชอบทานปลาร้าไหนยกมือขึ้นให้ดูหน่อยสิคะ
อาหารขึ้นชื่อ จริง ชอบกิน กันหมดเลยคือมัน อร่อยแล้วมันเป็นของขึ้นชื่อของชาว อีสานเขาสายปลาร้าค่ะ ใช่ ส้มตำนะ ส้มตำเออ ครับ
แต่มันมีมือไม่ดีคุณผู้ชมไปโพสต์กล่าวหาปลาร้ายี่ห้อหนึ่งจากกาลสินค่ะ
บอกว่าโอ๊ยปลาร้าเจ้านี้เหรอใช้ขี้เลื่อยใช้อึ่งใช้งูใช้ไส้เดือนมาทำปลาร้า
เขาก็เสียหายสิคะนี่แจ้งความฟ้องร้องเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะ

เฉลิมพัฒนโคตรวงวัยสี่สิบสองปีผู้จัดการโรงงานปลาร้ากาลสินค่ะ
เอาเอกสารหลักฐานไปพบตำรวจภูทรยางตลาดเลย
ที่ไปเขียนกล่าวหาปลาร้าบรรจุขวดยี่ห้อปลาร้ากาลสินของเขา
หรือปลาร้าแม่อ้อยลำเปล่าเขียนเนื้อหาบอกว่า
ปลาร้าบรรจุขวดนับแสนขวดทำจากขี้เลื่อยไส้เดือนอึงอ่างงูและคางคก
แชร์ไปแบบนี้ใครจะกล้ากินล่ะคะ

ทั้งตัวเขาเองผู้ประกอบการผู้ผลิตปลาร้า
รายอื่นก็ได้รับผลกระทบไปกันใหญ่
และส่งขายที่ใหญ่ที่สุดในไทย

มันส่งผลต่อจิตวิทยาของผู้ซื้อนะ

ส่งผลกระทบต่อธุรกิจเขานะ
คือคนจะกินก็เริ่มรู้สึกแล้วเอ๊ะอันนี้ปลาร้าหรือว่าอะไร
ซึ่งตำรวจภูทรยางตลาดบอกว่า

และจะออกหมายเรียกให้เข้ามาให้ปากคำค่ะ